กับเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะที่เดินทางไปประเทศเกาหลี
แต่ปรากฏว่าไม่ผ่านด่านตมไม่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง

ซึ่งท้ายที่สุดนะคะน้องก็เป็นคนออกมาเฉลยนี่แหละค่ะ
ก็คือว่าเป็นน้องเองค่ะน้องแจ๋มพลอยไพริน
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไลฟ์สดบอกแบบนี้เลยเอาไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
คำถามแรกเขาถามว่าคุณมาเกาหลีทำไม
แจมบอกว่ามาเที่ยวมาช้อปปิ้ง มามาท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งค่ะ
แล้วเขาก็ถามว่าคุณมากับใคร
บอกว่ามากับเพื่อนสองคน
เขาถามว่าเพื่อนของคุณชื่ออะไร
แจมก็บอกชื่อไปเป็นภาษาไทย
แต่เขาถามชื่อจริงกับนามสกุล
ถามชื่อจริงกับนามสกุลแจมก็เลยตอบว่า แจม
จำจำได้แค่ชื่อจริงเพื่อนนะคะนามสกุลจำจำไม่ได้จริงอันนี้
แถมมีการจัดจ้างคอนเสิร์ตจริงในเดือนกันยา
แต่เดือนกันยานั้นยกเลิกไปเพราะว่าวีซ่าออกไม่ทัน
การทำวีซ่านี้ผ่านทางโบรกเกอร์นะคะ
แล้วก็ผู้จัดการก็เลยขอเช็ควีซ่า
ว่าวีซ่าของแจมเป็นวีซ่าประเภทไหน
ผลออกมาคือวีซ่าของแจมเป็นวีซ่าท่องเที่ยว
ผู้จัดการเลยทำการบอกผ่านโบรกเกอร์ให้ยกเลิกคอนเสิร์ตจาก
ไม่ให้มีการแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศเกาหลี นะคะก็อย่างที่คุณแจมบอกเนี่ยน้องแจมบอกนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือสรุปเลยก็คือว่าเรื่องราวดราม่าทั้งหมดนะคะก็คือมีการ
ก็เลยว่ายกเลิกคอนเสิร์ตแต่ขอไปเที่ยวอยู่

มันมีการสื่อสารที่ผิดพลาดตรงตมนะคะ
คือว่าน้องแจ่มบอกว่าก็คือโบเกอร์ยื่นซอนน้ำตาลให้

ปรากฏว่าเขาก็ถามเป็นภาษาอังกฤษแบบเกาหลีด้วยนะคะ
ถามไปถามมาว่าเออจำนามสกุลเพื่อนได้ไหม
แล้วเขาจำไม่ได้ไงมันมีอาการกึกกักเกิดขึ้น

ยืนยันว่าครั้งนี้คือน้องไปเที่ยวไม่ได้ไปแบบเล่น คอนเสิร์ตเพราะ ว่าเจ้าภาพยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะคะ แล้วก็เรื่องที่ไม่ได้ไปรับงาน ที่นู่นอาไม่ได้ไป ทำงาน อืม
ก็จะเป็นความเข้าใจผิดที่คาดเคลื่อนกับน้อง
แล้วในไลฟ์สดเนี่ยน้องเนี่ยยกมือพนมขึ้นด้วยนะ
เขาบอกว่าพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่า
สิ่งทั้งหมดที่พูดเป็นความจริง

ก็ฟังตามที่น้องว่าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแต่ใดก็แล้วแต่เวลาไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
เขาบอกว่าให้พยายามทำเอกสารให้เป็นกระดาษให้มากที่สุด
เพราะว่าทางตมต่างเขาจะไม่เปิดโทรศัพท์เราดู

ต่อให้บอกว่าเออเนี่ยเราเป็นผู้ประกาศข่าวนะเขาจะไม่เชื่อ

คนไปด้วยกันก็ข้อมูลก็ต้องรู้ด้วยกัน
ต้องรู้ด้วยว่าพักที่ไหนอะไรยังไงตอบไม่ถูก